คุณผู้ชมขาถามหน่อยดีกว่าถ้าเจอคนปลิ้นป้อนคนกะล่อนคนล่อนจ้อนหรือเจ้าจ้อน
ใบตองเลือกอะไรดี คนล่อนจ้อน ไม่เอาไม่ขอ ไม่เอาคนล่อนจ้อนไงพูดผิด ผู้หญิงไม่เลือกล่อนจ้อน
เอาเจ้าจ้อนดีกว่า เลือกได้ดีเลือกได้ดี
เพราะว่าจะพาไปทำความรู้จักกับเจ้าจ้อนค่ะใครที่เหงาเหงาอยากจะมีเพิ่มอยากจะมีเพื่อนเพิ่ม เออ
มาดูเจ้าจ้อนกันหน่อยนะคะเจ้าจ้อนที่ว่าเนี่ยเขาบอกว่ากำลังฮอตฮิตในหมู่นักท่องเที่ยว
เอ๊ะเขาเป็นดาราหรือเปล่าหรือยังไงเพราะว่าใครไปเจอก็จะต้องขอถ่ายรูป
ส่วนเขาจะเป็นใครนั้นตามลงไปที่สงขลาไปดูเจ้าจอนกันเลยค่ะแน่นอนว่าไม่ลอนจอน
นี่แหละค่ะไม่ใช่คุณพี่สามท่านนี้ พี่คนไหนชื่อเจ้าจ้อนคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาบอกว่าจะพาไปเล่นกับเจ้าจ้อนแต่ไม่ใช่สามหนุ่มหล่อแน่นอนนะคะ
บอกเลยว่าเจ้าจ้อนเขาเป็นสัตว์ค่ะเป็นสัตว์ที่กำลังป๊อปอย่างมากในหมู่นักท่องเที่ยว
ใครเห็นก็อยากจะเล่นด้วยนะคะว่าแต่เอ๊ะมันตัวอะไรกันเนอะ
เฮ้ยนี่มันตัวอะไร ดูแล้วก็ไม่เข้าใจ
จะไม่เห็นเจ้าจ้อนสักทีอะไม่ใช่สามคนนี้ค่ะนี่ไม่ใช่สามคน
แล้วเจ้าจ้อนอยู่ไหน ต้องเรียกเป็นภาษาอังกฤษหน่อย อยู่ไหน

ที่เราพูดถึงคือลิงชิมแปนซีจอมสนประจำสวนสัตว์สงขลาค่ะ
คุณผู้ชมค่ะที่เห็นวิ่งเตะกล่องของขวัญบ้างวิ่งซนไปมาบ้างนะวิ่งเก่งเหลือเกินดิฉันคิดว่านักฟุตบอลเห็นเล่นลูกบอลไปด้วย
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ากำลังปรับพฤติกรรมพี่แกอยู่เจ้าจ้อนเนี่ยพักหลังมาเป็นลิงที่มีนิสัยชอบแกล้งคน
ไม่รู้ไป search Google ดู YouTube ตามนายกว่าหรือเปล่า เออนะเจ้าจ้อนก็มีนิสัยเกเรเออชอบแกล้งคน สงสัย
เจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังว่าเจ้าจ้อนเนี่ยถึงจริงแล้วบุคลิกจริงเขานะ

แต่ไม่รู้ไปโดนตัวไหนมาค่ะเห็นนักท่องเที่ยวเป็นไม่ได้
คันไม้คันมือคันทีนซะละเกินจะต้นบอกนะคะ
ชอบเอาก้อนหินมาปลาใส่นักท่องเที่ยว
ปกติเนี่ยเขาต้องติดป้ายเวลาคนไปสวนสัตว์ว่าอย่าแกล้งสัตว์อย่าโยนอะไรลงไปในบ่อเลี้ยงสัตว์

ติดป้ายกลับด้านบอกว่าเจ้าจ้อนอย่าแกล้งคน
ปรากฏเจ้าจ้อนก็อ่านไม่ออกก็เลยยังแกล้งอยู่นั่น
ฮะ หัวหัวหัว

นักท่องเที่ยวเจอแบบนี้โอ๊ยหนีกันตะเลิศเปิดเปลืองค่ะ

ทางเจ้าหน้าที่สวนสัตว์เขาก็เลยต้องหาวิธีการฝึกนิสัยของเจ้าจ้อนค่ะ
หาของเล่นมาไม่ว่าจะเป็นพวกกล่องของขวัญหรือว่าลูกฟุตบอลมาให้เจ้าจ้อนเล่นบ้างค่ะ
เพื่อสร้างสิ่งจูงใจอื่นนะ
ให้เจ้าจ้อนเนี่ยเลิกนิสัยเกเรสักที
จ้อนเนี่ยถูกอกถูกใจเป็นอย่างมากเลย

ชอบมาก สงสัยต้องส่งเจชนาทิพย์เข้าไปช่วยหน่อย

ตัวเองตบมือให้ตัวเอง เจ้าจอนเก่งมาก
เห็นบอกว่าทุกวันนี้ค่ะปรับนิสัยเจ้าจ้อนก็กลายมาเป็นอีกหนึ่งสีสัน
ในการดึงดูดความสนใจให้กับนักท่องเที่ยว
เพราะว่านักท่องเที่ยวคิดว่าเฮ้ยเจ้าเจิ้นแสดงความสามารถพิเศษอยู่
เฮ้ยมีการโชว์ฟุตบอลด้วย
แต่จริงแล้วเจ้าจ้อนมันกำลังเล่นอยู่
มันกำลังโดนปรับนิสัยอยู่
ปรับพฤติกรรมเพราะว่าสนมาก
แต่ว่ามีพฤติกรรมหนึ่งที่พ่อค้าแม่ค้าไม่ชอบ

เพราะว่าเจ้าจ้อนเนี่ยเป็นลิงชิมแกงฟรี

อติดฟันติดเหงือกมาด้วยแหม
ไม่ได้เคยจ่ายตังค์เลยกินฟรีเหมือนใบตองเลยนะเจ้าต้นเนี่ย

ลิงก็มีความแบบโซนน่ารักตามแบบฉบับของ

เออเอออย่าปลาสิ่งของเข้ามาในกรงเจ้าจ้อนนะคุณผู้ชม
ยกซ้ายโยกขวายกซ้ายโยกขวา